มาดูความคืบหน้าคดีที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เป็นคดีที่คนร้ายก่อเหตุ
ฆ่ายกครัวและชิงทรัพย์คนงานชาวไทยใหญ่นะคะ
เสียชีวิตสามศพพ่อแม่ลูกค่ะ
คนร้ายเนี่ยโอ้โหก่อเหตุคือเอามีดฟันยับทั้งร่างเลยนะคะ
แล้วก็นำทรัพย์สินของผู้ตายไปด้วยบางส่วน
มีทั้งเงินสดมีทั้งทองคำ
ก็คือทองคำสองเส้นที่เป็นสร้อยคอ

ตำรวจบอกว่ามีหลักฐาน
ที่เชื่อว่าคนร้ายคือน้องชายแท้ของผู้ตาย
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็คือนายธรรมะน้องชายของผู้ตายค่ะ
คือนายธรรมะเนี่ยไปหาผู้ตายเมื่อยี่สิบตุลาคมวันอาทิตย์
แล้วก็เนี่ยค่ะเขาถูกฆ่ากันวันอังคารที่ยี่สิบสองตุลาคม
และเบาะแสล่าสุดเนี่ยนะคะนายธรรมะน้องชายของผู้ตายเนี่ย
ไปอยู่ที่หมู่บ้านอรุโนไทยติดชายแดนไทยพม่า
แล้วคาดว่าหนีข้ามแดนไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วด้วยซ้ำ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราเกาะติดคดีนี้อยู่นะคะ
เมื่อช่วงสายเนี่ยญาติของผู้ตายไปรับศพที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกู่เต้าตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ญาติก็เดินทางไปร่วมงานศพด้วยความโศกเศร้าละค่ะ
หม่องลุงหลงอายุยี่สิบสี่ปีเป็นหลานชายของนายจันตะหนึ่งในผู้ตาย
แล้วก็เป็นหลานของนายธรรมะผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะ
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ
หลังรู้ข่าวเนี่ยตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุฆาตกรรมโหดเยี่ยมแบบนี้
เพราะว่าครอบครัวของผู้ตายไม่เคยทะเลาะกับใคร
ส่วนนายธรรมะน้องชายของผู้ตายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เท่าที่รู้มาก็คือเขาก็เคยทะเลาะกันนิดหน่อยกับผู้ตาย

ก็ทะเลาะกันแต่ไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
ตัวหลานชายของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าไม่เชื่อว่านายธรรมะจะเป็นคนก่อเหตุ
แต่เรื่องนี้ใครจะเป็นคนก่อเหตุไม่รู้
เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะตั้งใจที่จะชิงทรัพย์
น่าจะรู้ว่าในครอบครัวของผู้ตายมีทรัพย์สิน
คนก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ
เพราะถ้าลงมือคนเดียวไม่น่าจะสามารถฆ่าได้ทั้งสามคน
ต้องมีสักคนที่หนีรอดมาได้
คนไหนก็แล้วแต่ตำรวจมันเก็บหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เพราะมันถึงเป็นสองสามคน
พี่คนเดียวนี่ฆ่าเป็นสองสามคน
ผมว่าไม่ทันแน่ครับพี่
ครับอย่างน้อยก็ตึกมันก็เอาตัวรอดอีกสักคนนะครับพี่
ด้านอดีตเพื่อนร่วมงานของนายธรรมะ

ว่าคือเหมือนกับว่าไม่เชื่อว่านายธรรมะจะเป็นคนก่อเหตุนะคะ
นางมนต์บอกว่าเท่าที่รู้จักร่วมงานกันมาเป็นสิบปี
นายธรรมะเป็นคนดีไม่เคยทะเลาะกับใคร
มั่นใจว่าคนลงมือก่อเหตุไม่ใช่นายธรรมะแน่
เพราะคนที่จะลงมือก่อเหตุแบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่โหดเยี่ยม

และที่สำคัญคนไทยใหญ่ไม่ฆ่าหรือทำร้ายพี่น้อง
คนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
มันเป็นคนดีเนี่ยกะ คนดีมันเป็นคนชื่อคนโยคนชื่อชัดเนี่ยกะจะไม่ใช่คนแน่นอนสงสัยคนอื่นมากกะ มันเคยมีไทยใหญ่มาเคยได้ยินไทยปะ พี่มนอายุสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนั่นเคยได้ยินชักเตอละ พี่น้องได้ฆ่ากันนั่นนะ
พี่น้องได้ฆ่ากันกับพ่อแม่ได้ฆ่ากันก็มันก็เลยยินทักเตอร์ เป็นไปไม่ได้ สงสัยคนอื่นมากานะ พันตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์
ผู้กำกับสภ.เชียงดาวบอกแบบนี้นะคะ

เห็นว่าผู้ต้องสงสัยหนีไปทางเส้นทางไหน

แล้วก็รู้แล้วว่าหนีไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ก็เลยต้องประสานกับประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อคุมตัวนายธรรมะมาสอบปากคำ
ส่วนผลการชนะสูตรต้องรอแพทย์ส่งมาก่อนค่ะ
รวมถึงผลการตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ต้องรอจากกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อนำมารวบรวมกับหลักฐานที่มีอยู่
ตำรวจยืนยันว่าจะทำทุกอย่างให้เสร็จให้เร็วที่สุด

ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญในพื้นที่

นำตัวนายธรรมะกลับมาดำเนินคดีที่บ้านเรา